ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะคุณสุภาพคลี่ขจาย
คันจาก สี่ร้อยเก้าสิบแปด คัน
ที่เรากำลังรอคอยอยู่ตอนนี้

ไปพบการแจ้งพิรุธในการนำเข้านั่นเองนะคะ
อาจจะนำเข้ามาจากจีนก็ได้ อันนี้จะเป็นเรื่องราวเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ

คนนั่งรถเมย์ต้องใจตุ้มตุ้มต้อมต้อมลุ้นกันอีกแล้วครับ
ที่บอกว่าจะได้มาวิ่งรับส่งคนกรุงเทพก่อน
ก่อนสิ้นปีเป็นของขวัญปีใหม่
ทำท่า ทำท่าจะร่อแร่เสียแล้ว
เพราะว่า ล่าสุด เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
รถเมที่ว่านี้ ประกอบจากมาเลเซียจริงหรือเปล่า

แล้วมาย้อมแมวเอาว่าประกอบจากมาเลเซีย

ระหว่างประกอบที่มาเลกับประกอบที่จีน

ถ้ารถเมนี้ประกอบที่จีน
นำเข้ามาต้องเสียภาษี

แจ้งและมีหลักฐานว่าประกอบที่มาเลเซีย
ภาษีนำเข้าศูนย์เปอร์เซ็นต์

เป็นเรื่องข้อตกลง

ขายกันเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์

ที่ประมูลได้เนี่ยเขาแจ้งว่านำเข้ามาจากมาเล เขาเอาหลักฐาน จากมาเลมาโชว์ ว่าประกอบที่มาเลนะ เป็นสัญชาติมาเลว่างั้นเถอะ
แล้วเขาก็นำเข้ามา ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ
แต่ว่ายังไม่ทันปล่อยออกมาเลยครับเกือบจะปล่อยออกมาอยู่แล้ว
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเอาคนไปเอาโชเฟอร์ไปรอที่จะขับมาแล้ว
ออกจากท่าเรือเนี่ยแต่จู่ๆก็มี เจ้าพนักงานอีกชุดหนึ่งไปตั้งข้อสังเกต
ไปกันตอนดึกตอนดื่นเลยครับไปตรวจใหม่ บอกว่ามีข้อสงสัย

ขับออกไปจากท่าเรือ
มีข้อสงสัย ว่าอาจจะไม่ใช่มาจากมาเลอาจจะมาจากจีน
ในข้อสงสัยนั้นเขาอธิบายยาวเฟ้ยเราอย่าไปสนใจเขา

รัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณออมสินชีวพฤกษ์
บอกว่าเอาถ้าอย่างนี้ เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่
ไปที่มาเล ไปตรวจสอบไปเช็คเสียให้เรียบร้อย
ไปถึงที่เลยว่างั้นเถอะ ไม่เชื่อหลักฐานทางนี้หรอก
ไปดูให้ถึงที่ ว่ามีการประกอบจาก มาเลเซียจริงหรือเปล่า
ถ้าจริงไม่มีปัญหา กลับมาไม่กี่วันก็ทำเอกสารเรียบร้อย
เอารถออกไปได้ แต่ถ้าไม่จริงมีปัญหาแน่
แล้วถ้าส่งรถไม่ทันถูกปรับด้วย เอาล่ะสิ
ก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมานี่ร้อยคันแรกนะ
จากทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน นี่ร้อยคันแรก จะได้นั่งอยู่แล้ว
ก็เกิดกรณีอย่างนี้อีก เจ้าของบริษัทที่ประมูลได้เนี่ย
เขาบอกเอ๊ะ มันเรื่องอะไรเนี่ย หรือว่าไอ้พวกที่ประมูลไม่ได้
อาฆาตแค้น ก็เลยไปร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มากลั่นแกล้งรังแกเขา
เขาก็ตั้งข้อสังเกต เพราะเขาก็บอกว่าเอกสารส่งมาเรียบร้อย
จะปล่อยรถอยู่แล้วมีข้าราชการชุดหนึ่งอยู่ก็ขยันเกินเหตุ
ไปขอตรวจสอบกลางค่ำกลางคืนขึ้นมาอีกอะไรทำนองเนี้ย
เราประชาชนจะทำยังไงล่ะครับก็รอไปเถอะ ให้เขาตรวจสอบ
จะยังไงล่ะ หรือว่าจะล้มกระดานกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
กว่าปีแล้ว เราต้องการปฏิรูปรถเมล์ เพราะว่า รถเมล์ในบ้านเราเนี่ย
มันย่ำแย่มันมีปัญหา รถไม่พอ ที่รถไม่พอก็เพราะว่ารถเก่าส่วนหนึ่ง
มันวิ่งไม่ได้ซ่อมเท่าไหร่ก็ซ่อมไม่ไหว
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็ตัดสินใจว่าเอารถใหม่มาแทน
เพราะถ้าปล่อยให้อยู่ในสภาพอย่างนี้สิบกว่าปีที่ผ่านมา
คนจะอาศัยรถเมย์ ไปทำงานเนี่ยลำบากมาก
กว่ารถจะมาแต่ละคัน ไม่ทันหรอกไปทำงานไม่ทัน
มาถึงก็แน่นขึ้นไม่ได้ มาแน่นขึ้นไม่ได้วิ่งไปสักพักไปตายกลางทาง

คนที่จะนั่งรถเมย์ทนไม่ไหว
ออกจากบ้านตีสี่ตีห้าแล้วก็ยังไปทำงานไม่ทัน
ก็เพราะสภาพอย่างนี้ เขาจึงต้องไปขวนขวาย ผ่อนรถไง

รู้ ว่ารายได้สองคนผัวเมียไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าไม่ผ่อนรถไม่ไหว
ไม่มีรถไม่ไหวนั่งรถเมย์ กว่าจะมาแต่ละคันเพราะรถมีน้อย

รถร่วมแต่ละคันก็โหอย่างก็รู้กันนั่นแหละ
มารยาททั้งคนขับสวิตสวัสด จอดมั่งไม่จอดมั่ง
วิ่งไปก็ไปตายกลางทางกว่าจะรอรถใหม่มาเสียเวลาเวลา
นี่คือสภาพของคนกรุงเทพ
เมืองที่เรียกว่าเจริญไม่น้อยหน้าเขา
แต่พอไปดูเรื่องกิจการขนส่งมวลชนเราแย่กว่าหลายประเทศ
ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาคิดเรื่อง ปฏิรูปรถเมย์เนี่ย

นี่เขาใช้จนพังไปแล้วแล้วก็เริ่มต้นซื้อใหม่แล้วสิบกว่าปี
ทำไมของเราสิบกว่าปีประมูลกันแล้วประมูลกันอีกประมูลกันแล้วประมูลกันอีก
นักการเมืองค่ายนี้มาก็เปิดประมูลอีกค่ายหนึ่งมาบอกว่าไม่ได้
ฉันไม่ได้ด้วยฉะนั้นล้มการประมูลล้มกันไปล้มกันมา
จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้คนก็เดือดร้อน
คนก็เดือดร้อนเราลองนึกดูซิถ้าสิบปีที่ผ่านมา
มาถึงเวลาเป๊ะเลยรถเมล์ต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเหมือนรถไฟเลยครับ
มาตรงเวลาเป๊ะ ไม่มีปัญหา ของเราเพราะมันเป็นอย่างนี้
คนจึงตะเกียกตะกายซื้อรถ พอซื้อรถมากๆรถก็ติดรถก็เพิ่มขึ้นทุกวันเดือดร้อนกันไปหมด
พอซื้อรถมากๆก็ต้องเติมน้ำมันมาก พลังงานน้ำมันเนี่ยสั่งมาจากต่างประเทศ
เสียเงินปีหนึ่งมากมายมหาศาลเป็นวงจรปัญหาไม่รู้จบเพราะรถเมล์เป็นเหตุ
นี่ไง จึงเกิดคำถามว่า เราปล่อยมาได้ยังไงพอรถเมล์บริการไม่ได้ก็ไปใช้รถตู้
รถตู้ใหม่ๆก็ออกมาไม่กี่คันตอนหลังก็ออกมาวิ่งเต็มไปหมด ก็กลายเป็นรถตู้ผิดกฎหมาย
กว่าจะจัดระเบียบให้เป็นรถตู้ขึ้นอยู่กับขสมกใต้เลือดตาแทบกระเด็น
รถตู้ไม่พอทำยังไงก็เกิดมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขึ้นมา ต้องการไปเร็ว
วินมอเตอร์ไซค์ก็เกิดทั่วไปหมด ทั้งหมดนี้ ถ้ารถเมล์ไม่มีปัญหาเหมือนประเทศอื่นเขา
รถตู้ก็ไม่ต้องผุดโผล่ขึ้นมารับจ้าง วินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องมี รอนั่งรถเมล์ไปสักพักหนึ่งเอาอีก สี่ห้า ปีข้างหน้า
รถไฟฟ้ามนรถไฟฟ้า เชื่อมกันหมดสิบสายในกรุงเทพ การจราจรไปไหนมาไหนก็ง่ายขึ้น
รถก็ไม่ติดเท่าทุกวันนี้คุณภาพชีวิตของคนก็ดีกว่าตอนนี้ไม่ต้องป้อนข้าวป้อนปลาลูกในน้ำในในในรถ ตื่นปลุกลูกตีสี่ตีห้า
ถึงเวลากินข้าวในรถเด็กก็งัวเงียแล้วก็ควักลงจากรถ
ส่งโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องคุณภาพชีวิต
ทั้งสิ้นมันถึงโยงไปถึงปัญหาอื่นตั้งเยอะแยะ
นี่ไงถึงบอกว่าการขนส่งมวลชนในเมืองใหญ่นั้นสำคัญ
เขาจึงเอากิจการขนส่งมวลชนเนี่ย ไปไว้กับ เทศบาลหรือนคร
เพราะว่าผู้บริหารมาจากการเลือกตั้ง
ของเราเป็นเมืองเดียวในโลกหรือกี่เมืองก็ไม่รู้ที่
กิจการขนส่งมวลชนเนี่ยเอาไปขึ้นไว้กับกระทรวงคมนาคม
กอทมไม่เกี่ยว ในต่างประเทศเนี่ย
เขาให้ขึ้นอยู่กับนี่แหละแบบกอทมนี่แหละ
เพราะกอทมบริหารสี่ปีครั้งถ้าคุณจัดรถเมย์เฮงซวย
คราวหน้าเขาไม่เลือก มันก็มีเดิมพันสิครับ
เอาเรื่องนี้มาพูดวันนี้ก็เพื่อจะบอกว่าให้จับตาดู
ถ้าสมมุติว่าบริษัทผิด บริษัทผิดผิดจริง
ก็ทำยังไงที่จะทำให้ถูกและเอาเข้ามาวิ่งเสียเร็ว
และถ้าบริษัทไม่ผิด คนที่ประมูลไม่ได้อกหัก
สมคบคิดกับข้าราชการไปรังแก่เขานั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าทั้งหมดนี้คนกรุงเทพต้องลุ้น
ต้องติดตามในช่วงนี้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
แค่ หนึ่งร้อย คันแรกเท่านั้น ยังไม่ได้รวมทั้งหมด สี่ร้อย กว่าคัน
สรุปตอนนี้ทำได้อย่างเดียวรอนะคะสำหรับประชาชน
รอดูครับเห็นท่านรัฐมนตรีออมสินบอกว่า สองสาม วันนี้
ส่งคนไปดูรู้เรื่องแต่เรื่องแบบนี้ประหลาด

แต่เรารอมานานแล้วนะฮะ สิบกว่าปี
ต้องรออีกรอ ไปอีก หลายปีแล้วนะครับ สิบกว่าปีผมกลัวอย่างเดียว
กลัวลื้อกระดานใหม่แล้วแล้วรอไปอีกหลายปี
ประมูลใหม่อีก ค่ะขอบคุณค่ะนั่นน่ะสิ ครับครับ
จะรอกันต่อไปเพราะว่ารอมานานแล้วพอสมควรนะฮะ
แต่ว่าถ้ารอแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าผลตรวจสอบออกมา
คันแรกวิ่งได้นะคะถือว่าสำคัญทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้ในกรุงเทพรถ ติดมากๆ ค่ะ ครับอ่า
ส่วนหนึ่งก็มาจากรถเมย์ด้วยอย่างที่คุณสุภาพบอกนะครับ